จะไปเรียนครับก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป อ่า

ไปเรียนไงอะพี่รถผมเป็นเงี้ย

ขับมาอยู่ดีๆไฟ ลุกตรง ล้อแถวๆล้อไฟ ลุก เออ

แล้วมีสติเข็นรถเข้าข้างทาง

ค่ะ ตกใจ สิ แต่ตอนแรกก็ตกใจอยู่เฮ้ยเอายังไงดีเอายัง ไงดี

ให้มันห่างจากบ้านเรือนคนอื่นด้วยนะครับ

เอาถังดับเพลิงมาฉีดน้ำดับไฟไว้ได้
พลเมืองดีที่เป็นเจ้าของคลิปก็บ้านใกล้ๆน้องเขาเลย
อยู่ในพื้นที่บ้านจัดระเบียบตำบลหลุบเหล่า

ก่อนเกิดเหตุคือน้องกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนครับ
โอ้โหนี่ควันขโมงเลย ฉีดดับฉีดดับเข้าไปอืม
คาดว่าอย่างนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเออคุณผู้ชมต้องฟังหน่อยนะ

ทำให้น้ำมันหยดไปโดนหัวเทียน เออ
เคยได้ยินเหตุการณ์แบบนี้เคยได้ยิน
ไฟก็เลยลุกไหม้ขึ้นมาตรงนั้นคุณผู้ชมแถวล้อ
โชค ดีว่าน้องปลอดภัยแต่น้องรักเรียนเหลือเกินฮะ ครับค่ะ
เข็นรถที่ไฟไม่ไหม้เนี่ยนะแต่มันดับแล้วนะ

น้องไปเรียนต่อครับโอ้โหน้องน่าชื่นชมฮะ ค่ะ